อยู่บ้านดีเนี่ยก็เจ็บตัว

ก็มีคุณป้าคนหนึ่งอยู่กับคุณยายสองคน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาขายยาสมุนไพร
แล้วทีนี้คุณป้าไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่ามันแปลกไง
รู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้าก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน
แต่ว่าไอ้พี่คนนี้ที่มาขายยาเนี่ยก็โมโห
หงุดหงิด หงุดหงิดไม่ให้เข้าบ้านกลัวนักเหรอ

โอ้โหทำร้ายเลยค่ะไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นช่วงเกิดเหตุนะคะ
หนุ่มขายยาคว่างแก้วกาแฟนะคะ
แล้วก็ตะกร้ายาใส่ป้าเจ้าของบ้าน

ก่อนที่จะไปคว้าท่อนไม้ค่ะ
มายืนคมขู่อยู่ที่หน้ารั้ว
นี่กล้องวงจรปิดนี่ขยับขยับให้ดูเลยนะ
ใช่ค่ะก่อนที่เขาจะขึ้นรถกลับออกไป
เหตุเกิดในช่วงเกือบเที่ยงนะคะ
วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เอง
ที่บ้านเลขที่สองหมู่สามตะวนกุดเต่านะคะ
นี่พี่ฝนดูสิเขาถือไม้มาเลยเนี่ย

โอ้โหมาขู่แล้วคุณรู้ไหมข้างในน่ะ

ผู้ชายตัวจริงค่ะเหตุเกิดช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะที่ ตำบลกกโพอำเภอหนองพอก

ขณะเกิดเหตุเนี้ยป้าอำพรเนี่ย

เขาคืออยู่บ้านกันสองคนแล้วมีผู้ชายอายุประมาณเนี้ยสามสิบ

แล้วเขาบอกว่าจะมาขายสมุนไพรบอกว่าเนี่ยมาขายสมุนไพร
แล้วทีนี้คุณป้าไม่ยอมเปิดประตูรั้วให้เข้าในบ้านคือ

คุณป้าแกแค่กลัวเพราะช่วงนี้มันโควิดระบาด
จะจะคุยจะขายก็ห่างกันได้ไหมล่ะ

ทำให้ผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจอย่างมากเลย

แต่ว่าพอเข้ามาไม่ได้ก็คว่างแก้วกาแฟเข้ามา
แล้วก็แถมคว่างตะกร้าใส่ยา
แล้วก็เนี่ยถือไม้หน้าสามเนี่ย
ข่มขู่ด้วยนะคะ

มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าคนแก่อยู่ในบ้านสองคน
งั้นเดี๋ยวไปลองฟังเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยนะครับ

ไพรค่ะ เธอมาขอโฆษณาขายยาของเขาซึ่งแม่ก็บ่อยากให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านก็เลยตอบเขาไปว่าบ่ต้องเข้ามาฉันย้านโควิด
ว่าขอโฆษณาแป๊บนึงเพราะว่าบ่ได้โฆษณาแป๊บนึงก็บ่ได้แต่แกก็เทิงเว้าเทิงยางเปิดประตูรั้วบ้านเข้ามาเลยค่ะอืมฉันก็บ่ยอมรับ
เขาเขามีแต่ไล่เข้าไปอย่างเดียวเออเขาบ่พอใจย่านหลายแม่นบ่โควิด เขาเลยหยิบแก้วกับ
ของฉันเฟี้ยงลงพื้นต่อหน้าฉันเลยค่ะ ทีนี้มันก็กลับออกไปมันเลยเฟี้ยง
กระต่ายยามาใส่ฉันฉันก็มือป้องไว้จังซี่แล้วค่ะ แก้วก็เลยบาดมือค่ะ โอ้ยน่าเห็นใจครับ โอ้โหนี่ได้รับบาดแผลด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่แหละโดนที่เฟี้ยงมาเนี่ยค่ะ โดนที่เฟี้ยงมา นั่นแหละ

พยาบาลนะคะเย็บห้าเข็มเลยนะคะคุณอาม ใช่ค่ะเขาก็เลยนำภาพวงจรปิดเนี้ย เย็บห้าเข็ม
คือไปแจ้งความไว้นะที่สพนพอกเพื่อที่จะติดตามชายคนนี้
มาดำเนินคดีตามต่อตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ